เห็นบอกว่าจะไปหาพักหาพวกนะ

ไม่ใช่ฮะคือผมผมหนีคนบางคนมา
หนีมาทางนี้ไม่ได้นะคะถ้าคุณเป็นหัวไม้

แล้วคุณหนีใครมาคะ

หนีเมียมานั่นแหละยิ่งน่ากลัว
แล้วหนีเมียมาทำไมคุณทำอะไรผิด

นี่ดิผมไปสักเสือเพ่นมาดูไหม

เดี๋ยวไม่เห็นเสือสักตัวเลยอะ
นี่เลยฮะเสือเป็นไง

ดิฉันรู้แล้วเสือเพ่นไง
เพราะว่าเพ่นไปแล้วเหลือแต่แมว
ใส่เสื้อไว้คืน
เมื่อคืนนะ เออแต่พูด

แล้วเดี๋ยวถามก่อนว่าคุณหนีเมียมา
ทำไมคุณต้องหนีทั้งที่คุณมีเสือเพ่นอยู่แล้ว

ก็เลยหนีมาแต่วันนี้โอ้โหผมอยากโดนแบบว่าที่หน้าจังอะนะฮะ

อยากเล่นมานานแล้วเห็นตลก
ตลกเขาเล่นตั้งแต่เด็ก จับแบบ

เอาด้านหน้าหรือด้านหลังให้เลือก ด้านหน้ามันจะเพี้ยเพี้ยนิดนึง ซิกแพคเลยนะ อ่าด้านหน้าก็ได้ ซิกแพคเลย
ไม่ ทำไมจะ เจ็บไหม ไม่เจ็บ ไม่ ไม่เหลือ
สนุกสนานหอมปากหอมคอกันแล้วแล้วทำไมคุณต้องแต่งตัวแบบนี้
วันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูนี่เลยภาพยนตร์เรื่องเสือเพ่นหนึ่งเอาอยู่ไหน เสือเพ่นหนึ่งนี่เลยครับ
สองใบ เฮ้ย ถ้าคุณผู้ชมอยากดูกติกาง่ายมาก

เพียงแค่คุณผู้ชม add ไลน์เข้ามาหน่อย แล้วตอบคำถามว่า สาม คำปลอบใจสำหรับคนที่ไม่ถูกรางวัล
ไม่ยากไม่ยากนะขอสามคำมาปลอบใจใครที่ผิดหวังในงวดนี้หน่อยนะ แล้วใคร ใช่
แล้วใครที่ตอบถูกสองรางวัลนะคะรางวัลละสองใบ รู้กันแน่นอนท้ายรายการวันนี้ อ่าค่ะ
แต่ว่าให้ดูหน่อยไหมว่าจริงแล้วผมเนี่ยคบเหมือนพี่แจ๊ดหรือเปล่า
เหมือนไหมล่ะเดี๋ยวขอเช็คขอเช็คก่อนอยากดู
เช็คก่อนถ้าอยากดูเชิญรับชมได้เลยครับ
ผมขัดสมาธิรออาจารย์มาชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย เมื่อไหร่

ผมรอนานแล้วอาจารย์ เสือเพ่น แล้วมึงจะมาสักอะไร พวกมึงเห็นบารมีอาจารย์หรือยัง เฮ้ย หมดแล้วกู โอ้โห

เป็นเด็กช่างนักเลงหน่อย อ่า เสือ โคร่งจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนเป็นครูซื่อหน่อย ดูดู เออ แต่เสือ โคร่ เป็นเป็นครู
บอกเลยว่าชมตัวอย่างแค่นี้แล้วก็อยากดูแล้วอะ

เดี๋ยวเขาจะเข้าโรงภาพยนตร์วันที่หกเมษายนนี้นะ ใคร มีโอกาสไปไปเลย ใช่ ค่ะ
แต่ถ้าใครนะอยากจะได้บัตรชมภาพยนตร์ฟรีส่งข้อความมาคุยกัน
สามคำปลอบใจในงวดนี้มีอะไร บ้างตอบมาทางไลน์นะคะภายในรายการนี้เท่านั้นก่อนจบรายการเพราะว่าเราจะประกาศคนที่ได้ตั๋วไปท้ายรายการค่ะ อืม
ใช่ค่ะสองรางวัลรางวัลละสองใบนะคะครับ
สำคัญอย่าลืมแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ด้วย ลุ้นลุ้นใครจะได้ชมบัตรฟรีชมฟรีแบบนี้ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ใช่ค่ะ ครับ